งานการในสภาไม่ทำแล้วอะฮะ

ข้อหาเดียวกันเลยคือหมินประมาทนะคะ

คุณช่อพันนิกาวานิสจากพักอนาคตใหม่
รคุบสสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
ต่อสารอาญารัชดาพิเศษกรณีโพสต์เฟซบุ๊กเนื้อหาพาดพิงว่ามีความเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดป่วนกรุง
ซึ่งคุณช่อเนี่ยก็ยืนยันบอกว่าถึงหลักฐานจะถูกลบแต่พักก็รวบรวมเอาไว้ได้ทันแล้ว
ส่วนกรณีที่คุณเอ๋ปรินาจะแจ้งความกลับก็ทำได้แหละก็เป็นสิทธิส่วนบุคคล
เดี๋ยว สามสิบ กันยายนนี้ศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องค่ะ
ส่วนคุณเอ๋ปรินาก็เหมือนกันมาแจ้งความที่สอนอลุมพินีนะคะ
นัดสื่อไว้ดิบดีเลยสิบโมงตรงสื่อรอจนสิบเอ็ดโมงเอ๊ะคุณเอ๋หายไปไหน
กระทั่งตัวปลิวมาเลยค่ะเพราะว่านั่งซ้อนวินมอเตอร์ไซค์มาด้วยท่าทีเร่งรีบเออ

มั่นใจในพยาหลักฐานของตัวเองเหมือนกัน
ก็มีคลิปที่คุณช่อเนี่ยแถลงข่าวต่อว่าใส่ร้ายให้เกิดความเสียหาย
แล้วก็มีประโยคเด็ดหลายประโยคเลยที่คุณเอ๋ปรินาบอกในเรื่องของว่า
บูลลี่จากโซเชียลซะมากกว่า
ฟังเสียงทั้งสองท่านกันเลย
ไม่ได้ต้องการแม้แต่จะให้คุณปรินาต้องติดคุกติดตารางอะไรนะคะ
และแน่นอนยิ่งไม่ต้องการเรื่องของเงินทองแต่ว่าการฟ้องร้องครั้ง
นี้วัตถุประสงค์ก็คือต้องการที่จะให้สังคมได้เห็นว่า
เผยแพร่ข่าวปลอมข่าวลวงข่าวเท็จที่ทำให้เกิด
ที่สำคัญที่สุดยิ่งกว่าความผิดทางอาญาก็คือเป็นการสร้างความ

ขึ้นซ้ำซากนี่ก็คือจุดประสงค์จริงๆของการฟ้องร้องไม่ได้ต้องการให้ติดคุกติดตารางหรือว่าต้องการค่าเสียหายใดๆ ก็ให้เอาอันนั้นไปว่ากันที่ศาลได้เลยดิฉันยินดีนะคะที่จะสู้คดีและดิฉันก็มั่นใจ
ค่ะดิฉันก็ต้อง ยอมรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วนะคะตรงนี้ดิฉันรับได้
แต่ว่าไม่อยากให้คนเห็นว่าดิฉันไม่ดีจริง
อยากให้คนใช้วิจารณญาณดูว่าใครเป็นคนชั่วคนเลวคนชังชาติ
และใครที่ทำงานให้ประเทศชาติบ้านเมืองกันแน่
คือนี่เป็นบางช่วงบางตอนนะแต่มันก็จะมีแบบหลายหลายจังหวะเหมือนกัน
เธอบอกว่าเรื่องเฟคนิวเนี่ยเธอคือคนที่โดนมาตลอด
กลั่นแกล้งทางโซเชียลมาตลอดไม่เคยออกมาพูดอะไรเลย
แล้วเธอคือคนที่ถูกบูลลี่ทางโซเชียล
แต่ถ้าที่จำได้เนี่ยคุณเอ๋เป็นคนเริ่มเนอะจากศึกครั้งนี้นะ
ให้ประชาชนตัดสินเนาะเธอบอกเธอยอมรับเสียงวิภาควิจารณ์ได้ไง
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นนะเกี่ยวกับการเมืองหน่อยละกัน
ไหนก็แตะแล้วนะคะที่กรณีคุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์
สสพักไทยศิวิลัยคุณเต้พระรามเจ็ดของเรานี่แหละ
แฉพฤติกรรมข้าราชการระดับสูงของกระทรวงอุตสาหกรรม
ใช้เวลาราชการใช้รถราชการไปตีกอล์ฟ
แล้วก็ยื่นหนังสือไปยังนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมให้ตรวจสอบเรื่องนี้
ก็ขอแตะฝั่งนี้ด้วยฝากบอกไปยังสอสอหญิงทั้งสองคน
คุณช่อและคุณเอ๋เลยนะเออเธอเธอเอาเวลามาช่วยบรรเทาเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนดีกว่าไหม
ดีกว่ามานั่งฟ้องร้องกันไปมาแบบนี้เพราะเธอสองคนเป็นผู้แทนประชาชนนะ
อะคุณเต้หายไปนานขอมีซีนสักนิดหนึ่ง นานสิฮะ